ค่ะอันนี้ภัยจากผู้ขับขี่คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้เมาหนักแล้วก็ขับรถนะคะ
ไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์แล้วรถที่จอดรอยูเทิร์นชนละเนละนาดเลยค่ะ
อะจากภาพนี้นะคะรถเนี่ยนะคะชนรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงจุดยูเทิร์น
เทคโนโลยีภาคตะวันออกค่ะเนี่ยค่ะกวาดไปเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมค่ะ
คันแรกแล้วก็ขับต่อทับรถอีกหลายคันแล้วลากไปด้วย
บางคนเนี่ยกระโดดหลบทันแต่บางคนก็ไม่ทัน
ก็เลยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยค่ะ
นี่คือเมื่อเช้านี้ตอนแปดโมง
นับดูแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนลาก
ได้รับบาดเจ็บพังเสียหาย

แล้วมีรถกระบะอีกหนึ่งคันค่ะ
กันชนด้านหน้าเนี่ยพังเสียหาย

หนึ่งในนั้นเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ
ก็สาหัสค่ะขาหักนะคะตามรายงาน
นายทักษิณจิตมั่นค่ะ
นั่งอยู่ลักษณะเหมือนกับ
มีอาการมึนเมาพูดจาวกวนอยู่ในรถ
บอกเขาไม่ได้ขับเพื่อนขับเพื่อนขับนะคะ
ขณะที่นายเอกเขาไม่ได้ขับ
ทักษิณเป็นคนขับสองคนนี้อยู่ในรถค่ะ

คุณกัญญารัฐอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ก็บอกตกใจเขากำลังรอยูเทิร์นอยู่
รถคันนี้ก็ตรงมาชนเลยค่ะ
ไงเขาถึงชน ไม่บางทีมันตอแหล แต่สองคนอะ เนี่ย รับผมกลับบ้านรับรับน้องมา อ่าแล้วแล้วก่อนเกิดเหตุเป็นยัง
ไงอะ ไม่เป็นไงไม่รู้อยู่ดีเขาเหยียบคันเร่งมาเลย เหยียบคันเร่งมาเลย คนที่คนนั้นขับเหรอ เมาไหม

เดี๋ยวต้องไปตรวจพิสูจน์ใครกันแน่ที่เป็นคนขับนะคะ
แต่ที่แน่ต้องระมัดระวังมากกว่านี้
แล้วเมาหรือเปล่าก็ต้องตรวจพิสูจน์ด้วยค่ะ
ส่วนอันนี้ง่วงอย่าขับค่ะ
เพราะมันจะหลับในแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ
ขับแบบนี้ไม่ถึงบ้านค่ะจะไปถึงอีกที่หนึ่ง

ที่รถไม่เร็วมากก็ลงข้างทางไปเจอต้นไม้นะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยก็โพสต์คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์
แล้วเล่าบอกว่าอยู่ที่ย่านบางบัวทองค่ะ

ถึงตอนหกโมงเย็นแล้วคุยต่อกับเพื่อนจนถึงเที่ยงคืน

เพราะว่าง่วงเพลียก็เตือนนะคะ
ใครที่ดูคลิปก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
อย่าฝืนนะคะพักผ่อนก่อน

หายง่วงแล้วขับรถต่อจะปลอดภัยมากกว่าค่ะ